นายกรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันนะครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มมาตรการพิเศษในการแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ในช่วงสิ้นสุดเดือนรอมฎอน
แต่ว่าจนถึงวันนี้ก็ยังคงมีเหตุรุนแรงเกิดอย่างต่อเนื่องครับ
อย่างเช่นที่จังหวัดปัตตานีคนร้ายลอบวางระเบิดคาร์บอมบริเวณจุดตรวจเกาะหม้อแกง
เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บไปสามนาย
ในขณะที่จังหวัดนราธิวาสก็มีคนร้ายประกบหญิงยิงหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตนะครับ
โดยทิ้งข้อความว่าเป็นการล้างแค้นสำหรับชาวบ้านบรรนังสตา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ซากความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งบ้านเรือนประชาชนรถยนต์เจ้าหน้าที่
และฐานปฏิบัติการร่วมสามฝ่ายหรือจุดตรวจเกาะหม้อแกง
ริมถนนสายปัตตานีหาดใหญ่ตำบลท่ากำชำอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
คือผลงานที่คนร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้ลงมือลอบวางระเบิดคาร์บอมในช่วงสุดท้ายของเดือนรมดอน
เพื่อสร้างสถานการณ์รายวันในพื้นที่
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่ไปหนึ่งนาย
คือสิบตำรวจโทธานีแสงสุวรรณอายุ ยี่สิบแปด ปี

คือสิบตำรวจโทนัทพลชูหนูอายุ ยี่สิบแปด ปี
ตำรวจโทอนุชาแตงชำอายุ ยี่สิบเก้า ปี
และสิบตำรวจตรีจตุพลศรีอินอายุ ยี่สิบหก ปี
ทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธ์บริหาร
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว

และพบซากรถยนต์ที่คนร้ายซุกซ่อนระเบิด
จอดอยู่ด้านหน้าฐานพร้อมชิ้นส่วนถังแก๊สสองถัง
อกจากนี้ยังทำให้ฐานปฏิบัติการ

ที่อยู่ใกล้กันถูกแรงระเบิดเสียหายอย่างหนักเช่นกัน
เมืองต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นรถเป้าหมาย
ที่เคยมีการแจ้งเตือนก่อนหน้านี้

รวมถึงเหตุคาร์บอมที่เกาะสมุย

โดยครั้งนี้ประกบยิงนางแววตาชาญแท้
อายุ สามสิบห้า ปีเสียชีวิต

ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณถนนตรงข้าม

จดหมายข้อความเป็นภาษาไทยว่า
เป็นการล้างแค้นสำหรับชาวบ้านบรรนังสตา
ที่อ้างว่าเจ้าหน้าที่เป็นฝ่าย

ลิมอายุหกสิบปีวานนี้
ภายในตำบลบรรนังสตาอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยาลา
จนทำให้มีชาวบ้านเสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสามคน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยคาดว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ยิงถล่มโรงพักบรรนังสตาและที่ว่าการอำเภอ

นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสถานการณ์ความไม่สงบ
ในช่วงวันออกฮารีรายอว่า

เพราะฝ่ายคนร้ายต้องการกดดันรัฐบาล
แต่ก็มีหลายหน่วยงานแม้แต่ผู้นำศาสนาก็ออกมาเคลื่อนไหว
ออกมาบริจาคทุนทรัพย์ช่วยเหลือตำรวจที่เสียชีวิต

ซึ่งเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมมือกัน

ในช่วงเวลานี้ไม่จำเป็นต้องมีมาตรการพิเศษอะไร

ดำเนินตามมาตรการอย่างเข้มข้น

แต่หากจะไม่ให้เกิดสถานการณ์ขึ้นเลย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน